ประมาณนั้นก็มีการสู่ขอกันนิดหน่อย
ก็ก็อบอุ่นค่ะแล้วก็เรียบง่าย

เป็นทริปที่แบบซ่าไปเที่ยวเชียงใหม่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ไปในที่ที่แบบว่าไปเป็นที่ที่ซ่าชอบ
คือเอาจริงๆเราไม่รู้หรอก

คือเหมือนกับว่าเขาตื่นเต้นแล้วเพื่อนที่ไปก็ตื่นเต้นก็จะมีแบบมีอะไรทำ
เราก็สังเกตว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าเราไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย
ดีค่ะอย่างที่บอกก็คือเป็นเป็นสถานที่ซาชอบ
ก็โรแมนติกค่ะ น่ารักอบอุ่นเรียบง่าย

ก็นิดหน่อย ถึงเวลาแล้วแหละ
อืม ถามได้ไหมคะว่าตอนนั้นพี่เอ็มพูดว่ายังไงบ้างคะใน moment นั้น

ตรงที่แบบ มันทั้งที่มันแบบ
คือเราก็แบบเป็นคนสบายๆง่ายๆ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำตาไหลร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแบบซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือเขาก็มีคู่พูดแบบว่า คำหวานของเขา

น่าจะแต่งประมาณปี สองพันสิบเก้า ต้นปีเลยอะค่ะ

ก็เลยคิดว่าชิลแล้วก็เคลียร์งานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นกุมภาปี สองพัน
ยังค่ะยังค่ะแต่ว่าน่าจะไม่นานน่าจะเร็วๆนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็แสดงความยินดีมากค่ะ

แบบสิบห้าปีกว่าเธอจะแต่งงานเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมสวัสดีค่ะ ค่ะ อืมอ๋อ เราสำหรับเรารู้สึกไงบ้างอยู่ดีๆก็เหมือนจะใกล้

มันก็มันมันก็น่าจะว่าเป็นเวลาที่มันควรแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว